ฝากเตือนกันไว้แต่ว่าบางเหตุการณ์เห็นแล้วมันก็ตกอกตกใจ
เฮ้ยมาทำไมมาถูกที่หรือเปล่า
มาที่กรมประสุทธิ์กับเจ้าตัวตัวนี้
เรียกได้ว่ามาทั้งทีเจ้าหน้าที่แตกฮือแล้วฮะ
เฮ้ย

ถึงหน้าสำนักงานคงจะมาร้องเรียนอะไรบางอย่างเป็นแน่

โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งยาวสามเมตรได้ครับ

คนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาก็งงดีครับ

เออค่อยย่างค่อยย่าง

มาที่สำนักงานประสุทธิ์แถวโคราช
ก็คือจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

แต่ที่มาเนี่ยด้วยความที่ว่า
ด้านหลังของสำนักงานประสุทธิ์จังหวัด

แต่แถวนั้นน้ำมันคงแห้ง
น้ำแห้งแล้วหาอะไรกินไม่ได้
มันก็เลยมาประท้วงหน้าสำนักงาน

มาเดินตามข้างหน้าบ้างเผื่อจะหาอะไรกิน

ไม่มีอะไรกินแต่พี่เขาคงเห็นว่ามันร้อน

เขาเอาน้ำมาราดให้กับเจ้าตัวเงินตัวทอง
ประมาณว่าใจเย็น

ค่อยคุยค่อยพูดค่อยจา

โอ้โหก็ดูไว้แบบนี้ก็
ก็จับมันไปปล่อยในที่เดิมที่ที่มันอยู่คือหลังประสุทธิ์ถูกไหม
ก็ไปปล่อยมาในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำ
ที่อยู่อาศัยของมันนั่นแหละเพราะว่ามันมาแบบไม่ได้รับเชิญ
มันก็อยากจะไม่อยากเข้าทางข้างหลังแล้วไงอยากมาด้านหน้าบ้างเหมือน